รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
เตรียมที่จะหารือประชุมร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันศุกร์นี้
ถึงแนวทางการจับกลุ่มพระธรรมชโย
ในขณะที่ทางวัดพระธรรมกายนั้นก็ทำหนังสือชี้แจงแล้วก็คัดค้าน
จากกรณีที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์
หรือกศธมีมติให้ระงับการออกอากาศทั้งภาพและเสียง
เนื่องจากการออกอากาศดังกล่าวเข้าข่ายการยุโยงปลุกปั่น
พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ไม่มีการยุโยงหรือสร้างความปั่นป่วนประการใด

ทางวัดเตรียมจะยื่นหนังสือคัดค้านระงับการเผยแพร่ภาพและเสียงดังกล่าว
ขัดกับหลักเสรีภาพในการรับรู้ข่าวสารของประชาชน
ทางสถานีจะเรียกร้องขอความเป็นธรรมครับ
ขณะที่การเดินหน้าจับพระเทพยานมหามุณีหรือพระธรรมชโย
อาวาสวัดพระธรรมกาย มาดำเนินคดีตามหมายจับ ทั้งในข้อหาการบุกรุกที่ป่าสงวนแห่งชาติ
การออกเอกสารเท็จ และการฟอกเงินและรับของโจร พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่า วันศุกร์นี้จะประชุมร่วมกับ ดี เอส ไอ และหน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเพื่อกำหนดแนวทางและวางแผนกรอบการทำงาน
คาดว่าสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนถึงวันเวลาที่จะเข้าไปบังคับใช้กฎหมายครับ
น่าจะกำหนดแผนวันศุกร์แต่เขาเป็นเฉพาะของดีเอสไอนะครับ
ที่จะได้ตัวเหมือนกันเนื่องจากว่ามันเป็นการต่อเนื่องจาก ดี เอส ไอ ที่จะสามารถควบคุมตัวได้ เราเราไม่ได้หวังนะฮะเรามีหน้าที่จับให้ได้ครับนะฮะไม่ใช่เรื่องหวังหรือไม่หวังนะครับ

ด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีขอร้องสื่อมวลชนอย่านำเสนอข่าวในเชิงกดดันการทำงานเจ้าหน้าที่
แต่ควรนำเสนอลักษณะช่วยชี้แจงกับผู้เกี่ยวข้องว่าหากไม่ได้ทำผิดก็ควรออกมามอบตัวเพื่อต่อสู้คดี
พร้อมตำหนิเจ้าหน้าที่ว่าไม่ควรแจ้งกำหนดการเข้าจับกลุ่มล่วงหน้าด้วยครับ